ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาในคดีวิ่งราวทรัพย

หลังจากก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์

จนทำให้ผู้หญิงวัยห้าสิบสามปี

ตำรวจนำตัวไปทำแผนโดยมีการป้องกันไว้อย่างดี
กลัวเดี๋ยวชาวบ้านบรุมประชาธรรมนะฮะ
โดยตำรวจสพสามบ่ออำเภอประโนธจังหวัดทรงขลา
พร้อมตำรวจชุดสืบสวนและปราบปราม
ควบคุมตัวนายปียะพลัดทองศรีอายุ ยี่สิบหก ปี
วิ่งราวทรัพย์หลังก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์
กระชากกระเป๋าจากนางถนิมบริบูรณ์อายุห้าสิบสามปี
ทำให้รถจักรยานยนต์ของนางถนิมที่มีญาติซ้อนท้ายมาด้วย
ล้มลงบนถนนสายโยดบ่อตรุพังขี้พระ

จนนางถนิมศีรษะฟาดพื้นและเสียชีวิตนะครับ

ได้เงินสดไป สามพัน บาทพร้อมกับโทรศัพท์มือถือไปหนึ่งเครื่อง
โดยตำรวจได้ทำแผนรวมสามจุดนะครับ
ทั้งขณะที่โจรรายนี้ขี่รถจักรยานยนต์ตามผู้เสียหาย
และจุดที่ลงมือกระชากระเป๋ารวมถึงเส้นทางที่ใช้หลบหนี

ชาวบ้านนับร้อยคนมารอดูหน้าผู้ต้องหา

เพราะว่าเจ้าหน้าที่จัดกำลังตำรวจ สี่สิบ นายมาคุมพื้นที่
และปิดถนนเพื่อป้องกันความวุ่นวาย
และการทำร้ายผู้ต้องหาจากญาติหรือชาวบ้านที่โกรธแค้นนะครับ
ระหว่างทำแผนนายปียะเองผู้ต้องหาได้ขอโทษผู้เสียชีวิต
คือได้กล่าวขอโทษผู้เสียชีวิต
แล้วก็รู้สึกสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป
เพราะลำบากไม่มีงานทำ
ต้องหาเลี้ยงเมียที่กำลังตั้งท้องเจ็ดเดือน
แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าก็อยากเป็นคนดีเหมือนคนอื่นนั่นแหละ
น้องครับก่อนหน้านี้น้องเคยติดคุกมาแล้วใช่ไหมครับ

ว่าออกมาทำหุ้นนี้เราน้องคิดเป็นเพื่อครับผม
ไม่มีงานทำ
เราใส่ไม่ทำอาชีพสุจริตนะครับน้อง

ครับ ครับ ผมผมอยากเป็นคนดีเหมือนกันนะ แต่ว่า
อยู่พิเศษเวลาของตาก็มา
ถึงเดี๋ยวครั้งนี้น่าจะลาบไหมครับน้อง

หลังผมไม่ได้สมัครครับพี่ก็จับกลับไปพี่
คิดว่าครั้งนี้ครั้งสุดท้ายไหมที่ว่าจะกระทำผิดกับมันเนี่ยครับ
ครับถ้าไม่ตายแต่ก่อนผมก็จะเป็นคนดีเหมือนทุกคนนะครับ
คือก่อนหน้านี้เขาให้การกับตำรวจนะครับ
เขาก็ไม่คิดว่าการก่อเหตุครั้งนี้จะทำให้มีผู้เสียชีวิต

แล้วก็ไม่ทำให้เกิดอุบัติเหตุใหญ่นะครับ
แต่คราวนี้ตัวของผู้เสียหายดันเสียชีวิตด้วยนะครับ

เหตุการณ์นี้ย้อนหน่อยเกิดขึ้นวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งตำรวจรวบรวมหลักฐานรวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิด

เร่งเครื่องตีคู่รถจักรยานยนต์ของนางถนิม
กระชากระเป๋าจนรถของนางถนิมเสียหลักล้มลง
โดยเจ้าตัวเองนะฮะก็คือผู้ต้องหาได้เข้ามอบตัวเมื่อวานนี้

นายปียะยังมีหมายจับของศาลจังหวัดสงขลา

เมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปที่สำนักสงฆ์ช่อพิกุล

บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
สอบถามลูกสาวของผู้ตายก็บอกว่าแม่เป็นที่รักของคนในชุมชน
ชอบช่วยเหลือทุกคนช่วยงานในวัด
ซึ่งวันเกิดเหตุแม่บอกว่าจะไปซื้อข้าวเหนียวไก่ที่ตลาดใกล้บ้านมาให้พี่ชายของเธอกิน
แต่ยังไม่ทันถึงตลาดก็มาเกิดเหตุการณ์ซะก่อนนะครับ
อยากให้มาขอขมา ยามันติดล้างให้ตายไปเลย ไม่อยากให้คือว่าไม่อยากให้มันมา จ่ายชีวิตในเนี่ยเลยให้มันอยู่ในล้างให้ตลอดไง เพราะว่าเมียแกเองก็ยังอยู่คนเดียวนี่พ่อก็เสียไปแล้วเป็นสิบกว่าปี อืมแต่เขามาเขาก็มาให้อภัยไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่พี่น้องๆเต็มนั้นนะ เขาเสียใจกันเปเพราะว่าแกเป็นคน เดี๋ยวว่าใจให้ ตามใจเขาเรียนอะไรกับแกอันเดนนี่ ครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ค่ะ